อีกหนึ่งเรื่องกำลังด่งดังกำลังมีการพูดถึงมีการแชร์ในโซเชียล
มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายใส่ชุดนักศึกษาไม่รู้ว่าเป็นนักศึกษาจริงหรือเปล่า
เขาถ่ายภาพแบบถลกเสื้อขึ้นมาเปลือยอกบนรถแท็กซี่คุณผู้ชม
ไปดูกันหน่อยนะฮะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ
คือเป็นภาพเนี่ยครับภาพของผู้หญิงคนหนึ่งแต่งกายด้วยชุดนักศึกษา
เปิดกระดุมเสื้อโชว์หน้าอกนะฮะขณะที่หญิงสาวคนนี้นั่งบนแท็กซี่คันหนึ่ง
ภาพเหล่านี้ถูกตัดออกมาส่วนหนึ่งจากคลิปนะคุณผู้ชม

คือมีบางภาพเห็นสติ๊กเกอร์ทะเบียนรถด้วยที่แปะเอาไว้ข้าง
ททหารลจุฬาสามศูนย์เก้าติดอยู่ตรงข้างประตูเนี่ยฮะจังหวะนี้ก็เห็นพอดีเป็นคลิปนะครับ
เดี๋ยวนี้สังคมไทยต่ำซามได้ขนาดนี้แล้วหรือประกาศตามหาแท็กซี่คันนี้ด่วน
แล้วไม่ทราบว่าแท็กซี่คันนี้มีส่วนรู้เห็นกับการถ่ายคลิปอนาจารย์สุดซามนี้หรือไม่นะครับ
แชร์กันต่อแบบนี้แน่นอนก็เรื่องนี้ไปถึงกรมการขนส่งทางบกก็เรียกคนขับแท็กซี่คือนายประดิษฐ์ไปพบ
นายประดิษฐ์เขาว่ายังไงคุณผู้ชมเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณสิบโมงเช้าของเมื่อวาน
มีผู้โดยสารขึ้นมาสองคนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ขึ้นมาจากโรงพยาบาลกลางเพื่อไปส่งที่รถไฟฟ้าใต้ดินคลองเตย
เขาเนี่ยนั่งเบาะข้างหลังทั้งคู่นะฮะผู้หญิงเนี่ยนั่งฝั่งขวาผู้ชายนั่งฝั่งซ้าย ขณะที่เขานั่งอยู่แท็กซี่ก็ไม่ได้ยินเสียงคนทั้ง
ไม่ทราบว่าเขาถอดเสื้อถ่ายคลิปกันเพราะว่าไม่ได้ฟังเสียงแล้วก็ไม่รู้ว่าถ่ายคลิปกันตอนไหนถอดเสื้อผ้าตอนไหน
และเมื่อถึงจุดหมายปลายทางทั้งสองคนก็จ่ายเงินและลงรถกันไปตามปกติ
โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการถ่ายคลิปโป๊ในครั้งนี้
กรมขนส่งก็แค่ตักเตือนไปคุณผู้ชมแล้วก็อบรมโชเฟอร์ต้องดูความเรียบร้อย
ต้องดูผู้โดยสารด้วยให้มันเหมาะสมระหว่างที่เขาใช้บริการอยู่นะครับ
ต่อมาอีกหนึ่งเรื่องให้คุณผู้ชมไปดู คงจำกันได้เมื่อสัปดาห์ก่อนนี่
นี่ฮะภาพนี้เขามีคนขับตุ๊กคนนั่งตุ๊กถ่ายคลิปผู้หญิงคนนึง
ลงจากแท็กซี่ไปยืนปัสสาวะอยู่กลางสี่แยกอโศก
คือลักษณะขาข้างหนึ่งอยู่บนรถแท็กซี่ขาข้างหนึ่งอยู่บนถนนแล้วก็ถ่างแบบนั้นนะคะ
ลักษณะเหมือนกลัวแท็กซี่จะขับหนีไปก็เลยเอาขาซ้ายเกี่ยวไว้ก่อน
และขาขวาลงจากรถมาแล้วก็ยืนปัสสาวะแบบนั้น
นะฮะทีนี้ตำรวจโรงพักทองหล่อรู้ตัวแล้วคุณผู้ชมว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ค่ะ
คือนางสาวโดนิก้าเป็นชาวต่างชาติครับอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวสหรัฐ
แน่นอนถูกดำเนินคดีคุณผู้ชมนะถึงแม้เธอจะยอมรับว่าเธอเนี่ยอั้นปัสสาวะไม่ไหวก็ตามคือ
เธอเนี่ยไปเที่ยวผับมากับเพื่อนดื่มเหล้าจนเมาระหว่างทางนั่งแท็กซี่กลับเกิดปวดปัสสาวะจนทนไม่ไหว
บอกแท็กซี่แล้วแต่แท็กซี่ฟังภาษาอังกฤษไม่เข้าใจไม่ยอมเข้าปั๊มให้ไม่ยอมหาที่ให้

คนเยอะเธอก็บอกไม่ไหวแล้วเธอปวดนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ตักเตือนไปแล้วก็ปรับตามพรบรักษาความสะอาด สองพัน บาท

ขออนุญาตไม่เปิดเผยใบหน้าคุณผู้ชม
ก็ต้องเป็นการรักษาสิทธิ์ของคนที่อยู่ในคลิปด้วย
เธอเป็นผู้หญิงนะฮะก็ตักเตือนไปแล้วก็ปรับไปตามกฎหมายต่อไปนะครับ